ช่วงหนึ่งจำได้ไหมเราฮิตกินน้ำมะพร้าวกัน

ไม่เคยลองเหรอ?

เออนะฮะแต่ว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบปี

ทำไมถึงชอบกินน้ำมะพร้าวอะ เราทำมากี่ครั้งแล้ว สาเหตุที่ขโมยของเขาเพราะอะไร สองครั้งครับ อยากกินนวลอยากกิ

ดีไหมครับ มันค่อยหวานมันค่อยนัวครับ เราอยากปรุงกับข้าวกินนะครับ แล้วทำไมถึงอยากกินน้ำมะพร้าว อ๋อมันหวานมันนัว มันหวานมันนัว

โอ้โหหลักฐานมัดแน่นมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูกวางอยู่ข้างตัวเลยเห็นไหมนะครับ
นายพันนาอุทธบุตรหรือว่าบุ๊กยี่สิบปีนะ
หลังจากที่เขาไปขโมยสอยมะพร้าวลูกนี้นะครับปลูกอยู่ที่ร้านอู๊ดล่าเป็ด
อยู่เลขที่หนึ่งสองสามหมู่เก้าตะบนเชียงพินนะครับตะบนเชียงพินอำเภอ
ห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีสุดท้ายไปไม่รอดนะครับ
ถูกเจ้าของมะพร้าวไล่ตามจับเอาไว้ได้กลางหมู่บ้านนะครับ
แต่เจ้าของมะพร้าวเนี่ยนะฮะถูกในบุ๊กเนี่ยใช้ก้อนอิดทุบ
แขนเป็นแผลเลือดออกไปเหมือนกันนะเมื่อค้นตัวของในบุ๊กนะครับ
พบกระป๋องกาวหนึ่งกระป๋องวางกระป๋องกาวก่อนนี่นี่นะฮะวางกระป๋องกาวก่อน
แล้วมีเงินสดห้าสิบบาทมีไฟแชคสองอันนะครับ

เคยไปขโมยมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้มาแล้วตอนนั้นได้ไปสองลูก
พอกินแล้วโอ้โหมันหวานมันหอมชื่นใจ เขาว่างั้นติดใจ ติดใจเลย
ก็เลยมาเอาอีกมาเอาอีกลูกหนึ่งแต่ถูกเจ้าของจับไว้ได้นี่แหละ
นายพานุมาตรเจ้าของมะพร้าวนะครับเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วล่ะ
ในบุ๊กเนี่ยนะฮะปีนรั้วเข้ามาสอยมะพร้าวไปนะครับ
ปลูกไว้อยู่ใกล้กับสารพระภูมิก็เลยร้องตะโกนบอกว่า
ถ้าอยากกินก็ไม่ต้องขโมยมาขอดีก็ได้นะครับ
เพราะเห็นว่ามะพร้าวหายไปสองลูกแล้วแต่ในบุ๊กไม่สนใจครับ
พยายามหมุนเด็ดมันให้ได้นะครับก็ได้ไปลูกหนึ่งแล้วก็ปีนรั้ววิ่งหนี
จึงขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามจนจับตัวเอาไว้ได้
แล้วก็ให้ตำรวจมาควบคุมตัวแบบนี้
สำหรับในบุ๊กนี่ชอบลักเล็กขโมยน้อยสร้างความรำคาญให้คนในหมู่บ้าน
เขาว่ากันนะนะฮะถูกจับมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังก่อเหตุซ้ำไม่หยุดเลย
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหารักทรัพ
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บครับ